ต่อกันที่นักมวยเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกชาวไทย

ตอนนี้ก็ยังคงลงนวมฝึกซ้อม
ก่อนที่จะขึ้นป้องกันแชมป์โลกนะคะ
กับนักชกชาวเม็กซิกันที่เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ
ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ก่อนที่จะทำศึกป้องกันแชมป์ครั้งที่สองสมัยที่สาม
กับอีรันดีแอชนะคะนักชกเม็กซิกัน
ตุลาคมนี้บนแผ่นดินเกิดไทยค่ะ
ล่าสุดนะคะลงนวมครบสองร้อยสิบเก้ายก
แต่ว่าเสียหุยนะคะสุรชาติพิสิทธิวุฒินัน
อสใหญ่ของนครหลวงโปรโมชั่นก็บอกว่า

แล้วก็จะค่อยๆผ่อนเองนะคะแล้วก็เปรยด้วยค่ะว่าหากว่า
ศรีสะเกษผ่านไฟล์นี้ไปได้มีโปรแกรมชกส่งท้ายปีซึ่งอยู่ในระหว่างการเจรจาค่ะ ซ้อมยังซ้อมอยู่ปกติครับ ซ้อมปกติทุกอย่าง
แต่ว่าเริ่มลดลดลงมาลดลงมา
เคยวิ่ง สิบสอง โลเช้า
ก็เหลือสิบโลเหลือแปดโล

ก็ค่อยลดลงมาครับ
แล้วก็ต่อยเป้าจากหกยก
เหลือห้ายกเหลือสี่ยกเหลือสามยก
คือจะลดไปทีละนิดทีละนิดครับครับ

ที่ขยับขึ้นมา๑อันดับ

โกวิทพักดีภูมิมอบหมายให้นาย
ภพพงจิวานิชนะคะแล้วก็นายพบทร

จะเป็นรองแต่ว่ามีความกระหาย

หลายคนเรียกตัวเองว่าจอมล้มยักษ์ค่ะ
ก็เคยโค้นอดีตแชมป์โลกมาแล้วสองคน

ส่วนศรีสะเกดจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเขาค่ะ

ทั้งคู่ก็จะมายืนยันความพร้อม
โชว์กับสื่อมวลชนที่ลานอีเดนที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
แฟนมวยไปร่วมแสดงพลังในงาน
เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของแชมป์โลก
ที่สี่สิบห้าของประเทศไทย
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ประทะกับคาทาวุฒิคอวชิระยิม